อยู่ที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดอาชีพ

คนในครอบครัวเก็บมะพร้าววันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูก
รับเงินเข้ากระเป๋าวันละ สามหมื่น บาท
ตกเดือนหนึ่งก็หลักแสนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหเชื่อว่าหลายคนสนใจว่าเขามีวิธีการยังไง
วันนี้ใบตองจะพาไปเจาะลึกทุกขั้นตอนของการเก็บมะพร้าว

เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราบุกมากันที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
กับร้านนี้เจยุพินเจ้าของร้านมะพร้าวเผาแท้บ้านแพ้ว
ที่มีอาชีพเป็นแม่ค้ารับตัดและซื้อมะพร้าวมาจากเจ้าของสวน
เพื่อนำมาขายแบบสดและแบบเผา
โดยที่ร้านเนี่ยครับขายข้างทาง
ซึ่งทางคุณแม่ยุพินก็จะมีสวนประจำมากกว่ายี่สิบสวน
และมีมะพร้าวขายตลอดทั้งปี
ซึ่งขายมานานกว่ายี่สิบปีเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เลย มาแล้วหูกำลังทำงานกันอยู่เลย

มีใครช่วยอยู่บ้างนี่คุณพ่อคุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อเปี๊ยกสวัสดีค่ะ
นี่ล่ะคะ ลูกชายน้องออย สวัสดี ค่ะมีมีใครอีกคนไหม นี่น้องเปิ้ลอยู่นี่สวัสดีนะคะน้องเปิ้ล คุณลูกชายค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เปิ้ล
ทำกันเป็นครอบครัวเลยเหรอคะแม่ อ๋อตอนนี้คือนี่กำลังทำอะไรยังไงอยู่บ้าง ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะตัดนะตัดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงที่บ้านที่ร้านค่ะ

ก็เช้ามานี่ก็จะออกตัดประมาณสักสามโมงเช้า
เที่ยงกลับมาก็เอาลงที่ร้านขายเผา
จริงแม่ไม่ได้มีแบบสวนมะพร้าวไม่มีค่ะ

ตามสวนก็นับกันเป็นลูกไปราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ตอนนี้แม่มีสวนอยู่ในมือทั้งหมดกี่สวน

สวนแล้วแบ่งกันตัดยังไงคะแม่

บางส่วนก็คือว่าจ่ายสดมั่ง ค่ะ
ถ้าเราเอาไปส่งโรงงาน
ก็บอกเขาว่าเงินออกก็ถึงจะให้เขา
อ๋อก็แล้วแต่แล้วแต่ตกลงกันอย่างนี้นะ
แล้วมะพร้าวที่แม่เอามาขายนี่เขาเรียกมะพร้าวอะไรคะ

ต่างกันที่ว่าน้ำมันจะไม่เหมือนกัน

มะพร้าวน้ำหวานมันจะหวานแต่มันไม่หอม

อันนี้น้ำหวานค่ะ ลูกมันจะไม่เหมือนกัน แม่ดูยังไงอะ
มะพร้าวน้ำหวานเขาจะยาว ใช่ไหม ใช่ใช่ทรงจะยาว อ่า
น้ำหอมจะอ้วนแป้น และอันไหนได้รับความนิยมมากกว่า
ก็น้ำหอม จ้ะ ได้จ้ะ น้องออย จ้ะ น้ำหอม ขอชิมได้ไหม เฉาะให้หนู ในสวนเลยได้ไหมโอเค อืมนี่มือปอกเลยเนี่ยอันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมแม่เดี๋ยวนะชิมกันนะ เออมันมีความหอมอ่อนๆและมันหวานละมุนละมุนแม่แต่เขาเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเฉาะโดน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
หนาหน่อยมันก็จะหวานถ้ามันบางมันก็จะเปรี้ยว

เออใช่มันหวานแต่มันไม่หอมเลยอะ

ขั้นตอนของการแบบว่าตัดอย่างนี้ค่ะแม่เราต้องใช้แบบอุปกรณ์อะไรในการตัดบ้างใช้กี่อย่าง
ก็มีตะขอตัด ไม้ค้ำ เชือกลาก ค่ะ ไม้ค้ำ
คือเวลาตัดทลายลงมาจะลงน้ำ ใช่ใช่ ทำไมอะ ไม่ให้
มันช้ำสมมุติเอาไปขึ้นหิ้งพระหิ้งอะไรมันก็จะไม่สวย

ถ้าอย่างนั้นหนูขอลองไปดูการตัดหน่อย

ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับเนี่ย

ต่อไปเราไปดูขั้นตอนของการตัดลูกมะพร้าวจากต้นกันดีกว่าครับ
ว่าที่นี่เนี่ยเขามีเทคนิคการเลือกลูกมะพร้าวและการตัดมะพร้าวยังไง
ตามน้องใบตองไปกันเลย
แม่จ๋าก่อนที่เราจะตัดอย่างนี้เรารู้ได้ไงว่าลูกไหนตัดได้ตัดไม่ได้
ดูพี่ ดูพี่ดูน้อง ฮะ
อันนี้คือพี่มันครับที่เราจะตัด
ครับ ครับที่เราจะตัดอันนี้คือน้องมัน อันนี้คือพี่มะพร้าว น้องพร้าว
พี่คือใหญ่กว่า ครับ ถ้าน้องอะลูกขนาดเท่ากำปั้น แปลว่าพี่ล่างสุดใช้ได้ตัดได้โอเค

ใช่แล้วล่ะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่น้องมะพร้าวลูกใหญ่เท่ากำปั้นนั้น
พี่มะพร้าวก็จะมีทั้งน้ำและขนาดที่เหมาะสม
กับการนำไปเผาให้อร่อยได้พอดี
แต่ถ้าน้องมะพร้าวขนาดเล็กเกินไป

จะยังไม่สามารถตัดไปใช้ได้นั่นเองล่ะครับ

ใช่ค่ะอันนั้นคือไม้ค้ำ

พอเราเอามะพร้าวเมื่อกี้ลงน้ำแล้วอะ
แล้วตรงนี้คืออะไรเป็นสายยาวเลย

แล้วก็การขนย้ายมันไกลแล้วก็ลากมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็จะเอามาขึ้นรถ
เวลาเราเก็บได้หนึ่งคันรถเราจะไปขายอย่างนี้

ก็จะขายได้ประมาณสักสามหมื่น
แต่ว่าช่วงราคาสูงเราจะไม่มีทุกวันนะ
ช่วงที่แพงมันคือฤดูไหนคะ

ต่อไปเราไปดูการขนมะพร้าวจากน้ำขึ้นรถกันเลยครับ
เพราะตอนนี้ทั้งครอบครัวเขากำลังช่วยกันขนขึ้นรถแบบนี้นี่แหละครับ

ก็เหมือนออกโรงเรียนก็มาช่วยแม่เลย

ส่วนมากให้น้องเรียงแล้วหนูก็ขับ
ตอนนี้เราดูขั้นตอนการขนละขึ้นรถแล้วนะคะ
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำยังไงให้กลายเป็นมะพร้าวเผาค่ะ
หลังจากที่ได้เห็นวิธีการคัดลูกมะพร้าวถึงในสวนจนได้ขนาดที่เหมาะสม
ตอนนี้มะพร้าวของแม่ยุพินก็มาถึงเตาแล้วล่ะครับ
งั้นเรามาดูกันต่อเลยว่าวิธีการเผามะพร้าวเขาทำกันยังไง
เริ่มจากการนำไม้เก่ามาก่อไฟแล้วนำมะพร้าวมาเผาในหนึ่งเตาก็จะเผาประมาณสองร้อยลูก
โดยใช้เวลานานประมาณหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งจะมีคุณพ่อและน้องออย
ต้องช่วยกันคอยพลิกสลับลูกมะพร้าว
ให้โดนไฟเผาอยู่ตลอดเวลานั่นเองล่ะครับ
พอได้ที่แล้วเราก็จะมาปอกแบบร้อนแบบนี้นี่แหละครับ
แม่ไปเอาสูตรการทำมะพร้าวเผาแบบนี้มาจากไหน

ไม้แบบนี้ที่เราทำเป็นฟืนคือไม้อะไรคะแม่

เราก็รับซื้อมารับซื้อมาเอามาใช้เป็นเชื้อฟืน

เขาบอกกันว่ามะพร้าวที่เผาแล้วมันจะหวานทุกลูก

มันเดือดเดือดแล้วน้ำมันยุบไปใช่ไหม
มันงวดไปอย่างนี้ไหมแม่ใช่ใช่.
มันงวดไปมันก็จะหวานขึ้นใช่ใช่ใช่
แล้วมันเก็บได้นานกว่าปกติไหมถ้าเราเผา
เผาวันนี้นะมันก็อยู่ได้ยันพรุ่งนี้เย็น
ถ้าใส่ตู้เย็นมันก็จะอยู่ได้หลายวันหน่อย
แล้วเตาเผาของเราเตาใหญ่แบบนี้นะแม่เผาได้ครั้งหนึ่งกี่ลูก
สองร้อยกว่าลูก สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าลูก
นี่ก็คือใช้เวลาเผานานแค่ไหน หนึ่งชั่วโมง
จากที่เราเผาเสร็จร้อนอย่างเงี้ยแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็น้องออยคือปอกเลยเหรอ?
ปอกเลย น้องออยไม่ร้อนมือเหรอลูก

ควันนี่น้องออยไม่ใส่ถุงมือเลยอะ

ต้องปอกตอนที่มันยังร้อนอยู่อะทำไมไม่ให้เย็นก่อนนะคือมัน

วันนี้ก็มี ห้าใบร้อยหกใบร้อยครับ

ขึ้นอยู่กับฤดูการเหมือนผลไม้อื่นนะคะมันก็จะมีขึ้นลงบ้าง
อันนี้คือร้อนจริงจริงนะ ร้อนครับ
ว้ายน้ำพุ่งออกมา น้ำเดือดเลย น้ำเดือดอะ
แบบเย็นดีกว่านะคะน้ำเดือดขนาดนั้นก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
หอมมากเลยอะจะบอกว่าตอนที่เผาแล้วค่ะน้ำอะมันจะหวานกว่าตอนที่ทานแบบสดที่สวนอีกนะ
แต่ว่ามันจะได้ความแบบกลิ่นแบบหอมที่อบอวนอยู่เวลาเรากลืนไป
แล้วตัวเนื้อของมะพร้าวเผาอะมันจะหอมด้วยมันมันหอมเด็ดอร่อย
ได้เห็นทุกขั้นตอนของอาชีพรับซื้อมะพร้าวของร้านเจยุพินกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาคุยเรื่องราวเส้นทางชีวิตของแม่ยุพิน
ที่อดีตเคยเป็นเกษตรกรขายผักหวานแต่กลับหาได้ไม่พอใจ
สุดท้ายต้องทิ้งสวนผักหวานกลับมาทำอาชีพขายมะพร้าวเผา
อะไรทำให้แม่ยุพินประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้
จ๋าก่อนที่แม่จะมาขายมะพร้าวแม่ทำอะไรมาก่อนคะ

แล้วตอนนั้นเป็นยังไงทำไมถึงเลิกไปอะ

มันเบาไงแล้วก็มันไม่ ราคามันก็ไม่ดี อ๋อ
แล้วแม่ตัดสินใจมาขายมะพร้าวตอนไหน
ก็ตอนที่ทำสวนนั้นก็เริ่มเริ่มขายมะพร้าวแล้วล่ะ

ก็จะทุกทางเรือมาขายก็จะเป็นมะพร้าวแก่

มีคนให้มะพร้าวอ่อนเรามาเงี้ยแล้วก็พ่อเขาก็เลยลองมาเผาดู

มาปรากฏว่าเออมันก็ขายได้เกิดขายดีขึ้นมา

เพราะว่าเส้นนี้ฉันเป็นเจ้าแรกไง
ของเช่นบานแพลวกับทุกแบรนด์
ก็คือของแม่เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ขายมะพร้าวเผา
จริงแม่คิดว่ามันขายดิบขายดีเพราะอะไร
มีความเชื่อต่างๆได้ไหม ก็มีก็มี ขายดิบขายดีขนาดนี้อีกหนึ่งที่พึ่งทางใจที่ทำให้แม่ยุ
จากมะพร้าวเผาก็คือพระเครื่องกับเครื่อง
รางที่แม่ยุพินไปไหนมาไหนก็จะพกติดตัวตลอดเวลาองค์นี้นี่แหละ
ครับ แม่นับถืออะไรแม่โทษนะคะหนูเห็นที่คอแม่เนี่ย หลวงพ่อโตวัดหลักสี่แก้วสารพัดนึกวัดหลักสี่ แล้วก็มีแม่ แล้วก็
ใหญ่นางตะเคียน อ๋อยักษ์แม่ใหญ่ ของแม่กลองบางทีออกจากบ้านไป
ตัดมะพร้าวก็ขอให้ได้มะพร้าวเยอะๆนะกลับมาขายก็ขายให้ขายดิบขายดีนะ
แม่เคยแบบถูกรางวงรางวัลอะไร

เขย่าเซียมซีใช่ไหม ใช่พี่เขย่าเซียมซี ไปแก้บน
ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ว่าจริงมันก็ไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้เรียบง่าย
มันก็มีอุปสรรคเกิดขึ้นค่ะ

ตกต้นมะม่วงมาแขนหัก
เอาไปที่โรงพยาบาลเขาก็ให้ข้าวเฝือกมาให้
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้ทำงานนะ

ทำกันพ่อก็ตัดไม่ได้ก็ออยก็ ทำแทนพ่อ
แล้วถามพ่อหน่อยคุณพ่อ ตอนนั้นคุณพ่อตกต้นต้นไม้เนี่ยหมอว่ายังไงบ้างคะ
รักษาให้ใส่เฟือกพอกอาปูนปลาสเตอร์ ไม่ไหวมันบวม
เราไปทำงานหนักไปค้ำไปสอยอะไรอย่างเงี้ย

แล้วหลังจากนั้นเรา ยังไงอันนี้ก็คือได้ได้ลูกชาย

ทำไมเราถึงมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำสวนมะพร้าว
คือพ่อ คือแขนเขาไม่ไหวครับ

มาช่วยคุณแม่คุณพ่อตั้งแต่อายุเท่าไหร่

จบมสามก็มาช่วยขายของ
เราไม่กลัวเหนื่อยกลัวหนักลำบากอย่างเงี้ยคะ เราคิดแค่ว่ายังไง ไม่ไม่กลัวค่ะพี่ ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ค่ะพี่ ค่ะ ซึ่งความต้องการที่จะช่วยเหลือครอบครัวของทั้งพี่เปิ้ลและน้องออยนั่นเองที่กลายมาเป็นพลังให้ทั้งคู่
ทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่ดีกินดี
กับอีกส่วนหนึ่งที่ยังเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพ

มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมคะ?

กินยาไม่ค่อยตรงเวลา

ภูมิใจไหม แม่ ก็ ภูมิใจอยู่
มันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะคุณผู้ชมเนาะแล้วเขาก็ดูแลช่วยเหลือทำอะไรด้วยกันมาจนแบบมีทุกวันนี้ได้นะคะ
แต่ว่าทีนี้ให้คุณแม่ช่วยแชร์ในมุมมองของการทำธุรกิจนะเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจแล้วกันนะ
ทำยังไงให้ค้าขายแล้วขายดีขายได้ปังแบบร้านแม่
ก็คือว่ากับลูกค้านี่เราต้องซื่อตรงกับลูกค้า
ของดีเราก็บอกว่าดีไม่ดีเราก็ไม่ขาย
ฝากร้านหน่อยมีเพจมีเฟซบุ๊คอะไรไงอะน้องออยเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญมากเลยนะคะ
ขอบคุณทั้งสามท่านแล้วก็ขอบคุณพ่อด้วยนะ